เดี๋ยวจะพาไปที่บ้านผมจังหวัดพิศนุโลก
ของดีของอร่อยรออยู่กับก๋วยจั๊บป้ายืน
แกใช้เตาฟืนที่หอมหวนชวนรันจวนใจ
กับน้ำซุปที่สุดยอดครับ
มันหอมจริงนะกับการต้มด้วยเตาฟืน

คุณผู้ชมพิกัดร้านบอกกันก่อนนะกับร้านนี้ที่ใช้ชื่อว่า
ก๋วยจับเนื้อตุ๋นป้ายืนเจ้าเก่า
อยู่แถวริมถนนสายพิศนุโลกพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลกนั่นแหละ
เป็นร้านสไตล์แบบบ้าน
แต่รสชาติหอมอร่อยกลมกล่อมระดับพัฒนาคาร

พิสูจน์ได้จากการที่ลูกค้าติดอกติดใจ
ทั้งขาจรขาประจำแวะเวียนกันมาตรึมไปหมด
ถามนางสาวยุวดีเจริญลาบนะครับเจ้าของร้าน
เธอเล่าว่าตอนแรกก็ทำงานเป็นลูกจ้างที่เขื่อนนเรสวน
แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอยากมีรายได้เสริมไง
ประกอบกับแม่ของเธอก็ขายก๋วยเตี๋ยวและก๋วยจับมานานตั้งสามสิบปีแล้วอะ
ลูกค้าประจำก็เยอะแหละแต่อย่างนี้ที่ต้องหยุดไปอยู่ช่วงหนึ่ง ค่ะ
คุณแม่มีอาการเจ็บขาก็เลยไม่ได้ขาย
แต่ช่วงที่หยุดขายไปนะเธอก็ปรับปรุงร้านนะ

มีก๋วยจับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นซี่โครงหมูตุ๋น
ทีนี้ละลูกค้าชอบเลยยิ้มให้
ดูมีความสุขครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเธอบอกว่าเธอเลือกใช้เตาฟืน
ในการตุ๋นเนื้อวัวและซี่โครงหมู
ให้มันเปื่อยนุ่มยุ่ย
เรียกได้ว่าเข้าปากแล้วละลายเลย

โอ้โหขนาดนั้นเลยเคี้ยวหน่อยนะ
เอออย่างนี้ละกันเขาบอกว่า

ช่วยให้มีกลิ่นหอมรันจวนใจมากยิ่งขึ้นครับ
แถมยังประหยัดลดต้นทุน

ใช่ไหมล่ะช่วงนี้มันอะไรอะไรมันก็แพงขึ้นนะคุณผู้ชมนะ
เอ้าแล้วเมนูทานเล่นมีไหมในช่วงที่รอก๋วยเตี๋ยวรอก๋วยจั๊บ

ดีนะแบบนี้ขนาดพอดีเลยอะไม่ต้องทานแบบมากมายแต่ได้หลายชิ้น เนอะ
แล้วตบท้ายด้วยของหวะอย่างน้ำแข็งใส

ไอ้ที่เราเล่ามาถามว่าแพงไหม

อาหารก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับชามหนึ่งถูก

ธรรมดาสามสิบห้าพิเศษสี่สิบ

ใส่เฉาก๊วยไปดึบดับอร่อยเลย

เอางี้คุณผู้ชมอยากลิ้มลองความอร่อยก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบหกนาฬิกาก็คือสี่โมงเย็น
สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้แล้ว อืม

ทางไปพรมพิรามไม่น่าจะหายากหรอกครับ

ต้องเป็นเอกลักษณ์แล้วหอมมากแน่นอน